แต่ว่าเรื่องราวนี้มาดูเรื่องของคนที่เป็นผีพนัน
การพนันมันทำให้สูญเสียทุกอย่าง
เงินทองรวมทั้งครอบครัวด้วย

ใช้กำลังทุกที่ที่ไปเจอเธอคุณผู้ชม
กูไม่ทำมึงหรอกกูไม่ทำมึงหรอกแต่มือเนี่ยไม่ปล่อยเขาเลยอะ ทั้งดึงทั้งทึ้งเขาอะโอ้โห อะไรอะ เขาเจ็บมันมีอีกหลายคลิปนะ คุณผู้ชม มีทั้งคลิปที่เกิดเหตุการณ์ต่อหน้าลูกซึ่งเราก็ไม่อยากจะให้ดูภาพนั้นหรอกนะ นะฮะแล้วก็อีกหลายคลิปที่เขาทำกับผู้หญิงคนนี้ซึ่งเป็น อดีตภรรยาของเขา นะฮะก็เนี่ยข่าวนี้ต้องบอกว่าการพนันมันไม่ดีอีก หนึ่งเรื่องคือไม่ส่งเสริมให้ใช้ความรุนแค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ รงนะ ในการแก้ปัญหาแบบนี้ ค่ะ

แล้วก็มีอีกหลายนี่นี่พยายามจะดึงกางเกงเขาออก เออจะไปทำอะไรเขานักหนานะฮะแล้วก็มันมีอีกหลายคลิปหลายเหตุการณ์ จะทำอะไรเขาหรือเปล่า

ก็เป็นการใช้ความรุนแรงด้วยกันทั้งสิ้น นะ ค่ะ
ฝ่ายหญิงก็เลยโพสต์เฟซบุ๊คข้อความบอกว่า
นี่คือสิ่งที่เธอกับลูกต้องเจอทุกวัน

เลิกกันเพราะอะไรเอาเงินของเธอไป
ขโมยเงินขโมยทองไปเล่นการพนันเสียไปเกือบล้าน
สุดท้ายภาพที่เห็นอยากกลับมาคืนดี
พอไม่ดีด้วยก็คือเธอไม่ให้โอกาส
ก็เลยตามมาวุ่นวายระรานแบบนี้แทบจะทุกวัน

นะฮะล่าสุดฝ่ายผู้หญิงชื่อว่าคุณอ๋อมแอ๋ม
อายุสามสิบสามปีซึ่งเป็นเจ้าของโพสต์ไปหาตำรวจแล้ว

ตำรวจก็เรียกอดีตสามีที่ชื่อว่าพลเนี่ย

ใช้เวลาคุยกันประมาณหนึ่งชั่วโมงเป็นภาพขวาที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
นะฮะสุดท้ายคุยไปคุยมาอดีตสามี
เขาก็ไม่ให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมนะฮะ

อยู่กันมารู้จักกันมากับอดีตสามีสี่ปี

แต่ช่วงบอลโลกที่ผ่านมาคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหม
อดีตสามีเนี่ยไปเล่นพนันบอลจนเสีย

หันไปเล่นสล็อตก็คือพนันออนไลน์ต่อ
เอาเงินของเธอไปหมุนลงทุน

แต่เอาไปลงทุนกับเรื่องของการเล่นพนันจนหมดตัวครับ

ฝ่ายชายก็เล่นอีกสุดท้ายขโมยทองไปขาย
ทรัพย์สินที่มีรวมแล้วแปดแสนห้า
ทองอีกสามบาทรถบิ๊กไบท์อีกหนึ่งคัน

ทำให้เธอทนไม่ไหวก็เลยหย่ากัน

แม้กระทั่งไปเจอที่โรงพยาบาลก็ไม่เว้นครับ
นะฮะล่าสุดทางด้านของภูมิกับสพโพธารามท่านพันธุ์ตำรวจเอกชัดชนณราวุฒิพร
เป็นคนกลางในการเรียกสองคนมาไกลเกลี่ยตกลงกัน
สุดท้ายทั้งคู่อย่าขาดกันแล้วเท่ากับว่าสิทธิ์ความเป็นสามีภรรยามันหมดไปแล้ว
การที่ฝ่ายชายเข้ามาที่บ้านของฝ่ายหญิงอันนี้ทำไม่ได้
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยฝ่ายหญิงยินยอมเพราะเพราะไม่อยากให้ลูกเนี่ย
เห็นพ่อแม่แยกทางกันเพราะลูกยังเล็กอยู่
แต่ครั้งนี้สุดท้ายแล้วไม่เอาก็เลยลงบันทึกประจำวัน
อนาคตถ้าฝ่ายผู้ชายมาอีกฝ่ายหญิงจะแจ้งความดำเนินคดี
ฝ่ายชายรับปากว่าโอเคจะไม่ยุ่งเกี่ยวกันอีกแล้ว
เพราะถือว่าหมดรักกันแล้วละกันว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ
อย่ายุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการพนัน
และอย่าใช้ความรุนแรงในการแก้ปัญหาแบบนี้นะครับ อืม ค่ะ